ก็ต้องตามคุณผู้ชมกรณีที่สิบตำรวจโทยิงเนี่ยนะคะ
ไปทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงจน
สภาพร่างกายย่ำแย่แล้วก็สภาพจิตใจก็แย่ด้วย
ที่สุดแล้วสารไม่ให้ประกันตัวนะคะ
ต้องนอนคุกค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
คนที่เป็นผู้เสียหายบอกโล่งใจเลย
แต่ก็ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองนะ
เพราะมันมีรถแปลกมาวนเวียนที่พักเธอ
มันมีข้อความแปลกมาหาเธอคุณผู้ชมนะคะ
เอาเอาตรงนี้ก่อนตำรวจค่ะควบคุมตัว
สิบตำรวจโทยิงกรสะสิไปตรวจสุขภาพ
ที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะจากนั้นก็เอาตัว
ไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรี
ในข้อหาคือเป็นข้าราชการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
โดยบังคับใช้แรงงานหรือบริการอันเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์
แล้วทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้
เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจนะคะ
โดยมีคุณกันจอมพลังแล้วก็คุณเอผู้เสียหาย
ก็คือคุณเอเนี่ยเป็นอดีตทหารหญิงนั่นแหละนะคะ
เดินทางไปยื่นคัดค้านการประกันตัว
สารชั้นต้นมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัว
ฉะนั้นแล้วตำรวจก็เลยควบคุมตัว
ตำรวจโทยิงกรสะสิไปขังที่เรือนจำกลางราชบุรี
ทีนี้คุณเอผู้เสียหายหลังจากที่ทราบข่าวบอกว่าโอ้โห
ทราบข่าวว่าศาลไม่ให้ประกันตัวรู้สึกโล่งใจเลยนะคะ
แต่ก็ยังกังวลเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าตั้งแต่ออกมาเปิดโปรงเรื่องนี้
ก็มีคนแปลกหน้ารถแปลกขับมาหาเธอที่บ้าน

ไม่แน่ใจว่าเป็นแชทขู่อะไรเพราะว่าเธอไม่ได้เปิดเข้าไปอ่าน
แต่แชทนั้นเนี่ยถูกลบไปแล้ว ครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่คุณเอเหยื่อเนี่ยนะคะ
พูดด้วยก็คืออาการป่วยของสิบตำรวจโทยิงกรสสิ
คุณเอบอกว่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันมานะ
ไม่เคยเห็นว่าตำรวจหญิงคนนี้ไปรักษาอาการป่วยจิตเวทเลยนะคะ
เพราะเพราะหงายการ์ดเป็นผู้ป่วยจิตเวชใช่ป่ะนั่นแหละค่ะ
คุณเอบอกว่ามีแต่กินยานอนหลับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็ไม่น่าจะใช่โรคจิตเวท
นอกจากยานอนหลับแล้วก็กินยารักษาโรคกระเพาะอาหารเท่านั้น
เธอก็ไม่เคยเห็นผู้ต้องหาออกไปทำงานเลยด้วย

ทำงานตามปกติคือต้องไปทำงานทุกวันถูกต้องไหมคะ

ก็คือไม่ได้มีการไปทำงานทุกวันค่ะ

ไปที่ไหนครับที่ทำงานเขา ก็กองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะคะ ทำงานที่บ้านมีบ้างไหมฮะที่เราเห็นว่าเป็นการทำงานราชการจริงๆอะครับ

มีเห็นเคยโทรติดต่อประสานงานอยู่ สองถึงสาม ครั้ง ในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีเนี่ยนะครับ นอกนั้นก็คือใช้ชีวิตอยู่บ้านตามปกติ เรามองว่าจริงๆแล้วเขารับราชการแบบ ใช่ ค่ะ

โดยส่วนตัวเคยเห็นเอกสารเขาก็เชื่อว่าเขารับราชการจริงค่ะ
คือตัวตัวสิบตำรวจโทเนี่ยคุณผู้ชมเป็นจริงสังกัดกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
แต่ถูกขอให้ไปช่วยที่กอรมนภาคสี่ใช่ไหมฮะ ใช่
ไปช่วยราชการแต่ไม่ไปทำงานเหรอ?

คุณกันจอมพลังบอกว่าวันนี้ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความใน ท้องที่สภ. คือตอนนี้ไม่ได้ประกันตัวเลยครับหัวหิน
แล้วเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวละครอีกหนึ่งตัว ตัวเนี้ยเป็นตัวตัวร่วม ตัวการร่วม
หรือใช่คนที่เป็นคนถ่ายคลิปทางขวานี่ป่ะ
นั่นสิคะคุณกันจอมพลังบอกว่า คนที่จะถูกเปิดตัวเนี่ยตัวละครตัวนี้
คือไปทำร้ายผู้เสียหายไม่ต่างจากสิบตำรวจโทหญิงคนนั้นเลยนะ
มีความเกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี
ส่วนตำรวจสพเมืองราชบุรีก็เป็นคนถ่ายคลิปเฉย
ไม่ได้ลงมือทำร้ายร่างกายผู้เสียหายด้วย
ซึ่งตอนนี้ออกจากราชการตั้งแต่เดือนเมษายน
เพราะไปเกี่ยวข้องกับการทุจริต
หมายถึงเนี่ยคลิปที่เราเห็นขวามือเนี่ยค่ะเป็นตำรวจชาย
เป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็ตำรวจคนนั้นเนี่ย
ถูกออกจากราชการตั้งแต่เมษายน

โดนเรื่องของทุจริตนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ติดใจสำหรับคุณเอที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
ก็คือกรณีใบรับรองแพทย์
ที่สิบตำรวจโทยิงกรสะสิเนี่ย

ระบุรักษาอาการควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นระยะเวลามาต่อเนื่อง
แต่ ลงวันที่ในใบรับรองเนี่ยสิบเก้าสิงหาคม

วันเดียวเองเหรอ ใช่ค่ะ เป็นใบรับรองแพทย์
ออกโดยโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ระบุบอกว่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
เข้ารักษาตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ไม่ได้ระบุชื่อโรคอย่างชัดเจน
หลังจากนี้ตำรวจจะมีการสอบสวนแพทย์ผู้ที่ออกใบรับรองแพทย์
ให้สิ้นสงสัยด้วยว่าเอ๊ะสิบตำรวจโทยิงคนนี้ป่วยจริงหรือเปล่านะคะ
ด้านพลตำรวจตรีอุดรวงชื่นผู้บังคับการตำรวจสันติบาล
บอกว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
โดยจะนำการสอบสวนสภ.เมืองราชบุรีมาประกอบการพิจารณาด้วยนะคะ
จะถึงขั้นให้ออกจากราชการหรือไม่ต้องพิจารณา
โดยสิบตำรวจโทยิงกรสะสิย้ายมาจากหน่วยอื่น
มาสังกัดตำรวจสันติบาลหนึ่งตามการยกย้ายปกติ
จากนั้นก็จะไปช่วยราชการที่กอรมนภสี่ส่วนหน้า
ทำงานในสายงานข่าว ครับ

ซึ่งรับผิดชอบตำรวจภูทรภาคเจ็ดและภาคแปด
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างด้วย

ส่วนเรื่องของการรับบุคคลภายนอกบรรจุข้าราชการ
ตรวจสอบประวัติสุขภาพจิตหรือไม่
อายุเกินระเบียบราชการหรือไม่
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้

ใช่หลายประเด็นที่พันกันอยู่นะคะ
เออทั้งสิบตำรวจโทยิงเนี่ย
คือได้ไปทำงานบ้างหรือเปล่า

เออแล้วก็ป่วยจิตเวทจริงหรือเปล่า
อายุอายุเกินเกณฑ์ไหม
ใช่แล้วไหนจะที่บอกว่าฝากทหารเข้าไปเป็นทหารเนี่ยได้จริงเหรอ